ไอ้ตอนพาไปมันก็พาไปถูกดี
แต่ตอนกลับนี่แหละฮะเป็นปัญหาครับ
อ้าวคุณผู้ชม นี่ครับมาถึงจมน้ำแล้ว เนี่ยให้ดูกันแบบนี้ อ้าวยังไง อุ้ย
นี่คือจุดที่เกิดเหตุนะครับอยู่ที่คลองลำบริบูรณ์
บริเวณใต้สะพานยูเทิร์นตำบลตลาดอำเภอเมืองนครราชศรีมา
รถกระบะสีดำมันพุ่งตกลงไปในคลองครับ
คนในรถทั้งห้าคนหนีออกมาได้อย่างปลอดภัยโอ้เดชบุญ
ยังเคราะห์ดีครับไม่เสียชีวิต
ก็นั่นสิคือคนขับเขาบอกว่าพา ญาติญาติ มาจาก แก้งสนามนาง ขณะ นี้นะครับทีมรถยกนะครับ
หลังจากที่ไปงานบุญขึ้นบ้านใหม่มานะคะขากลับมันมืดไงแล้วไม่ชินทาง
ลงไปในคลองแบบนี้เลยคุณชนะ
อเขาบอกเขาไม่รู้นะคะเขาก็ถือว่าเคราะห์ดีแหละ
ทุกคนไม่ได้บาดเจ็บก็ตะเกียกตะกายขึ้นมาได้
พอขับมาถึงจุดเกิดเหตุนะคุณชิสานะ ค่ะ
มันเป็นจุดกลับรถใต้สะพาน
เขาก็เลยตรงไป นี่ไงนี่ไง

เมื่อหลายเดือนก่อนประมาณสักปีที่แล้ว
รถพุ่งตรงไปแล้วตกน้ำมีคนเสียชีวิตด้วย

สุดท้ายตรงไปแบบนี้แล้วก็รถตกน้ำ
ตัวคนขับและคนในรถก็ตกใจมาก
ทุลักทุเลหาทางออกกันมาจนได้
ยังเคาะดีไม่มีคนเสียชีวิตคุณชิสา

ฉันเชื่อว่าหลายคนที่เป็นคนขับรถก็น่าจะมีประสบ
และยิ่งเป็นทางที่เราไม่คุ้นชินเนี่ยเราก็จะเชื่อมันใช่ไหม
แต่พอปรากฏว่าขับเอาจริงแล้วเอ้าพาเราไปไหนอะ

บางทีก็ต้องขยายดูซิเอ๊ะมันซอยไหนกันแน่
ปักหมุดแล้วต้องดูให้ดีว่าตามเส้นทางเป็นอย่างไร

เออค่อยคุยกัน